คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเริกดีของหลายคู่
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงบ้านเราทยอยจูงมือกันเข้าสู่พิธีวิวา

คุณปอนนปรัชเข้าสู่ประตูวิวาในประเพณีจีนแต่งงาน
แบบประเพณีจีนนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะโดยมีเพียงเพื่อนสนิทและครอบครัวมาร่วมงานโดยทางด้านสาวกิ่งเองก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะพร้อมกับแคปชั่นว่าตั้งชื่อจีนให้หน่อยฝากเนื้อฝากตัวกับ
เป็นการมากราบขอเป็นการมากราบพระขอพรจากสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตคู่
แต่สำหรับงานฉลองมงคลสมรสโดนพิษโควิด สิบเก้า เลื่อนออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนด
คะ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาบอกพี่ทุกคนเลยแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์มันรุนแรงกว่าตอนที่เราสัมภาษณ์กันครั้งล่าสุดไปนะครับผม
ตามนโยบายไปก่อนดีกว่าตอนนี้ก็คือเราเลื่อนไปก่อน
ครับผมส่วนกำหนดการใหม่เนี่ยจะเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอไปตกลงกันทางทางผู้ใหญ่ด้วย แล้วก็ทางโรงแรมด้วย
อะไรอีกหลาย ๆ อย่างต้องต้องมาเริ่มจัดกันใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวมามาอัปเดตกันอีกที
จริงมีอีกหนึ่งคู่นะคะก็คุณหลุยคุณนุ่นและมิดานั่นเองนะคะก็ยินดีด้วย

แรกก็นึกว่าแบบเฮ้ยลงภาพอะไรใช่พิธีใช่งานแต่งหรือเปล่า

นั่นน่ะสิแต่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้เจ้าสาวของเราสวยออร่ามากเหมือนกับเจ้าบ่าวเลยนะคะ

กว่าปีตอนนี้แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงก็ยินดีกับอีกหนึ่งคู่คุณนุ่นกับคุณหลุยด้วย
บกันมานานเหมือนกันนะพี่แจ๊คนะหลายปี